วันนี้ผมเลยต้องแต่งกายมาเพื่อเตรียมที่จะมาปราบ
เฮ้ยคุณเป็นมือปราบ
ไม่ใช่อันนั้นหมอปลา

อันนี้เป็นพ่อจ้ำ
ทำพิธีเดี๋ยวจะลดน้ำตาเทียนลงไป
แล้วก็มาส่องหาเลขเด็ดจะบ้าแล้วนี่ก็ไม่ใช่

มาที่นี่นะครับมาทั้งทีผมเนี่ยมาแล้วตั้งใจจะมา
สวดอธิษฐานและเตรียมที่จะขับไล่วิญญาณร้ายออกไป

แถวนี้มีวิญญาณใช่ไหม รู้สึก ใช่

คุณผู้ชมคิดว่าผีอะไรน่ากลัวที่สุด
คุณชนะคุณรู้จักผีอะไรบ้าง

กระสือกระหังกระมังตั้งเด
ผีกระมังมีที่ไหนหรอ
แต่ก็มีเยอะแยะมากมายหลายผี
ถ้าพูดถึงผีกะเนี่ยคุณรู้จักผีกะไหม ผีกะ กะ กะเช้าหรือกะเย็น น่าจะบ่าย ตื่นสายเล็กน้อยผีกะก็คือผีกะไม่มีกะเช้ากะเย็น มีผีกะมี ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้จักใช่ไหมคุณผู้ชมก็ไม่รู้จักใช่ไหม ไม่มีหรอกผีกะ มีได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพาไปทำความรู้จักกับผีกะค่ะ
อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยเห็นผีกะบ้างเลยเหรอ

อย่าปล่อยให้สิ่งนี้ หิวเด็ดขาด
เริ่ม สิบสอง มิถุนายนทุกเสาร์อาทิตย์สี่ทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อย่าพลาด
อืมผีกะเฮียนนักเฮียนนักเดี๋ยวต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอ
นี่เตรียมไว้หมดแล้วอุปกรณ์อุปกรณ์ต่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาปอกมะพร้าวด้วย
ไม่ได้บอกมะพร้าวนี่คือมีดศักดิ์สิทธิ

เจอพี่หมีเขาเจอหมีเลยเหรอ เจอ เจอหมี
หมีให้แกล้งตายเจอผู้ชายให้แกล้งเมาจะบ้าเหรอ

คุณหมอผีคุณมีวิธีบริกรรมคาถา
แบบนี้ต้องสวดมนต์ไล่ผี
มีมนต์มาเหมือนกันเพราะฉะนั้นน้องใบตองคุณสวดพร้อมกันกับผม

อปัตติเยอปติเทเทเยออปัตติยาอปติโถโถคืออปัตติโยอปติกึดกึด
ขึ้นเฮ้ยโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์มาก คาถาได้ผล
ศักดิ์สิทธิ์จริงโอ้ตายแล้วไฟดงไฟดับ
มืดมืดตื้อมืดตื้อที่มืดเนี่ยเป็นเพราะว่าคาถาหรือว่าลืมจ่ายค่าไฟกันแล้วเนี่ย
โอ๊ยดิฉันว่าคาถาคุณนี่แหละมั่วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมมืดตื้อขนาดนี้คุณผู้ชมอยู่ไหน โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมาแล้วมาแล้วน้องใบตองยังไงดี
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับทีมนักแสดงนำจากละครเรื่องผีกะค่ะ สวัสดีน้องๆ
สวัสดีนะครับทั้งสี่ท่าน ตาย
เป็นเป็นคนจริงนะ
เป็นคน เป็นคนนะ ตกใจหมดเลยอยู่ๆโผล่มาได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนอื่นให้น้องทั้งสี่คนแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรรับบทเป็นใครบ้าง
กรพินนะคะก็เป็นเด็กผู้หญิงชาวเหนือค่ะ
ที่มีจิตใจดีแต่กรพินนี่เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากเลยค่ะ
เพราะว่าตัวกรพินเนี่ยเป็นผีกะค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นค่ะ ใจเย็นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ในละครใช่ไหม

เป็นผีกะพอเขาเป็นผีกะเนี่ยเขาก็น่าสงสารใช่ไหมคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีใครรู้เนี่ยคนนั้นเขาจะไม่ชอบ
จะพากันแบบเฮ้ยเธอเป็นผีกะหรือเปล่า

ทำให้กรพินเนี่ยเขาต้องปกปิดตัวเองจากคนอื่น

เขาก็ไม่กล้าที่จะชอบผู้ชายคนนั้นอีก
เพราะว่ากลัวว่าเขาก็จะรับไม่ได้

กรพินเนี่ยเขายังต้องปกป้องตัวเองค่ะ

งั้นให้หมอผีเขาแนะนำตัวหน่อย ได้ค่ะ ครับ

หมอผีในเรื่องเราทำอะไรบ้างยังไง

เขาจะเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์ก่อน
แต่ว่าด้วยความที่เขามีความทะเยอทะยานไฟสูงนะครับ ครับ

ก็เลยเริ่มฝึกวิชา

เขาต้องไป รวบรวมผีกะต่าง

ให้ตัวเองมีวิชาที่แกร่งกล้ากว่าผู้อื่นนะครับ

อยากจะเป็นผู้หญิงครับ อันนั้น
ของคุณเก็บไว้ก่อนน้องเขา

ค่ะ สวัสดีค่ะ
เบนซ์ดวงอาทัยนพฤทธิ์นะคะ ในเรื่องรับบทเป็นขวัญ

เขาก็จะเป็นเหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไปค่ะ
ที่อยากสวย อยากที่จะดูดี
เขาก็เลยเลือกที่จะไปทำคุณไสยค่ะไป ทำไสยศาสตร์ใช่ ค่ะไป หา นี่ ค่ะไป หาคุณ หมอคนนี้เลยค่ะคุณ หมอ เธอ ใช่ค่ะ ฮะ อยากสวยอยากดูดีไปหา หมอ ไม่ไปหา หมอสันล่ะครับ ไป หาหมอผี ทำไมอะไรไปพึ่งพาหมอผี โอ้
เราคิดว่าทางนี้น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเรา
แล้วค่ะก็เลยไปทำแต่พอไปทำมาเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณหมออาจจะไม่เก่งใช่ไหมคะ
ก็เลยทำให้เราไม่ได้สวยอย่างที่เราหวังไว้
ค่ะ อ้าว ก็ต้องไปก็ต้องไปแก้

ก็คือเป็นผู้หญิงที่ชอบเรื่องแบบการทำคุณสัย

นั่นดิ ทำบุญนะสวยชาติหน้าแต่ถ้าทำหน้าสวยชาตินี้ เอาอีกคนอีกคนอีกคน อยู่ข้างๆผมนี่เลย สวัสดีครับ นั่นน่ะสิคะเราไว้ใจอาจารย์ อีกคนคนสุดท้ายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ณัฐพลเทียนมั่นนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นหมอศัลยกรรมครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ คุณเอ็ม หมอเป็นหมอสัน หมอสัน อ้าวสรุปสรุปว่าเป็นอะไรแน่ อ้าว ไม่เป็นเป็นระบบวิทยาครับเป็นเพลย์บอย อ่าเป็น เป็นเพลย์บอย
จากที่เห็นเนี่ยนะครับในเรื่องเนี่ยมันจะมีความน่ากลัว มีความเครียดมาก ใช่ ใช่
เพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์คนดูครับเหมือนกับปรับโทนให้ soft ลง
ถ้าอยู่มาวันหนึ่งเขาเจอผู้หญิงที่เขารักจริงๆเนี่ย

แต่คุณช่วยเล่าให้ผมฟังได้นะเดี๋ยวผมจะฟังอยู่
ฉันอยากรู้ว่าผีกะคืออะไร

ผีกาไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่กระสือกระหัง
ให้ผีเป็นคนอธิบายหน่อย ผีช่วยเล่าหน่อยจ้ะ
ผีกะนี่ก็จะคล้ายกับผีปอบนี่แหละค่ะ

ใช่แต่ว่าเป็นผีของทางภาคเหนือ

ใช่ก็คือกินทุกอย่างกินไม่เลือก

ใช่ตับไตไส้พุงของสดอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าก็คือจะร่างเหมือนผู้หญิงธรรมดาอย่างนี้หรอ

แต่สิ่งที่แตกต่างจากผีปอบนี้ก็คือ
คนที่เขาเป็นนักแสดงหรือเป็นลิเกอย่างนี้ค่ะ

ผีกะเนี่ยพอเขาเอามาทำพิธีเพื่อให้เดียน่าเนี่ย

ถูกต้องจะมีคนรักคนชอบ
เบ้นเขาก็เลยอยากมาหาหมอผียังไงล่ะคะ

นี้มันดูหวัดเสียวจังเลย

อันนี้ก็คือเป็นผีกะตามตำนาน

ในเมืองไทยมันมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีแบบนี้จริง

น้องเบ้นน้องคนไหนนะ

เราเล่นเป็นผีแล้วเล่นเป็นคนด้วย

ยากไหมเราต้องแยกร่างยังไง
เราต้องแบ่งคาแรคเตอร์ตัวเองยังไง

ยากมากเพราะว่าสองคาแรคเตอร์เนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน
แล้วก็ตัวหนูก็โชคดีด้วยค่ะที่ทางบริษัททวินเฟรมเนี่ย

เพื่อให้อย่างแรกเลยคือให้นักแสดงทุกคนเนี่ยทำความรู้จักกันคุ้นเคยกัน
สองคือเราก็มานั่งอ่านบทด้วยกันนะคะ
แล้วก็พยายามทำให้นักแสดงเนี่ยเข้าใจในเรื่องของบทละครแล้วก็ตัวละครมากขึ้น
เราก็กลับไปทำการบ้านค่ะ
แล้วก็มีการคุยกับผู้กำกับว่าอยากให้ผีเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็สนุกแน่นอนติดตามชมได้เลย
คือเราเองก็ต้องแต่งตัวเป็นผีด้วยไหม

แล้วเวลาถ่ายทำนี่นานเลยนะแต่งผีแต่งคนแต่งคนแต่งผี

ไม่ใช่อย่างนั้นเราแหมน้องใบตองก็
เรื่องของเรื่องเขาบอกว่ามีซีจงซีจีแบบอัดแน่นอัดเต็มแล้ว
ให้ว่าคอยบอกว่าเราจะต้องจินตนาการยังไง

อันนี้มืดไปอันนี้มาแล้วมาแล้ว
คือเวลาต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมน้องทั้งสี่ท่านเป็นนักแสดงใหม่

บางทีผมจินตนาการเป็นแบบนี้เราก็จะบอกว่าเราขอเล่นแบบนี้ได้ไหม

ใช่ครับเพราะว่าด้วยความเข้าใจตัวละครของเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเราเนี่ยน้องเอ็มเราเล่นเป็นเพย์บอยเราต้องจินตนาการยังไงบ้าง ครับ

ตรงเลยเนี่ยเล่าเลยรายการสดไม่มีตัดออกอยู่แล้ว

เล่นเป็นตัวเองไม่ใช่ครับไม่ใช่จริงๆผมเป็นคนดีมากเลยนะ

ครับเราต้องจินตนาขอบคุณครับ
คือเราต้อง จินตนาการ ว่าคนเป็นเพย์บอยเขามีความคิดยังไง หนูก็เชื่อค่ะ
ปมอะไรที่ทำให้เขาต้องจีบผู้หญิงเยอะขนาดนั้น
ได้มีการปรึกษาคนข้างไหมคะ

ไม่ต้องปรึกษาผมเรื่องนี้ผมผมไม่รู้เรื่องจริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องแต่เรื่องของเรื่องอยากจะรู้เรื่องของหนังจริงๆ
ผมว่าถามน้องเบ้นมาด้วยบอกว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่
แล้วเรื่องของบทที่เรารับมันหนักใจไหมในการแสดง แสดง ยากไหม
จริงๆ ค่อนข้างยากเพราะว่าหนูยังไม่เคยได้รับบทที่เป็นเกี่ยวกับ
ต้องเล่นหลากหลายอารมณ์ขนาดนี้ค่ะคือมันมีทั้งความแค้น
มีทั้งความกลัวความเศร้าความผิดหวังอาฆาตอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่าเรียกว่าเป็นนางร้ายค่ะเราเรียกเราเป็นผู้ถูกกระทำดีกว่า

น่าสงสารจังเลยอะครับโอ้โหเป็นบทที่มันหนักมากต่อเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าโชคดีที่เหมือนกับทางบริษัททวินเฟรมเนี่ย

ทำให้เราเข้าใจในตัวละครมากขึ้น

ลุก เอาจริงๆเคยเล่นแบบอะไรเกี่ยวกับผีๆมั้ย ไม่เคย ไม่เคย มีใครกลัวผีมีใครกลัวผีบ้าง ดูน่ากลัวจริงๆ เออ ส่วนตัวหนูไม่เคยเลยค่ะ เรื่องนี้ เรื่องแรกครั้งแรกเลยครับ เออมีใครกลัวผีสี่คนใครกลัวผีบ้าง ถามเขาสิไม่ใช่ถามคุณน้องไม่ตอบ มีกลัวผีไหมเอาจริงๆเชื่ออะไรเรื่องพวกนี้บ้างไหม นี่นี่ มีใครกลัวผี หนูเชื่อแต่ แต่ถ้าเจอจริงๆก็คงกลัวแหละค่ะ เชื่อแต่ถ้าเจอผมใช่ไหมคุณอยากเจอแล้วคุณอยากจะคุยด้วยเหรอ คุณจะคุยอะไรกับเขา ครับ นี่เขาเป็นเพย์บอยไง ไม่ผมอยากรู้
โลกหลังความตายเขาเป็นยังไงไง เราได้ค้นพบความเป็นจริงเลยนะครับ

คือแบบกลัวก็กลัวแต่เราก็อยากคุยกันว่าแบบ
เขาตายไปเขาเป็นยังไงเขาต้องกินอะไรหรือเปล่า

แต่ว่าด้วยส่วนใหญ่แล้วก่อนจะถ่ายทำไปที่ไหนทุกที่
เราก็ต้องขออนุญาตในการถ่ายทำอะไรต่าง
แล้วก็เห็นบอกว่าละครเรื่องนี้ใช้เวลาขออีกนิดเดียวแล้วกันใช้เวลาถ่ายทำเนี่ยนานไหม

ประมาณหกเดือนได้ ประมาณ ใช่ครับ แสดงว่า

กว่าจะมาเป็นหนังเป็นละครให้ได้ติดตามกันนะ
แล้วเดี๋ยวเตรียมจะได้ติดตามกันแล้วทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ให้น้องแต่ละคนฝากละครเรื่องนี้ทีละคนเลย

ฝากละครเรื่องผีกะด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือคุณภาพเนี่ยค่ะเหมือนจอเงินเลยค่ะ
นี่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ พร้อมกันทั่วประเทศค่ะสี่ทุ่มตรงทางช่องไทยรัฐทีวีกด สามสิบ คุณภาพครับจอ
แต่กระซิบก่อนเลยนะคะว่าสนุกตั้งแต่ตอนแรก นี่

ผมก็จะฝากท่านผู้ชมไปชมเรื่องผีกะกันนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้น่าจะให้แง่คิดคำสอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือการวางแผนชีวิต ค่ะ
การทำดีอะไรไม่ดีดูเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
ก็นักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำงานทีมงานทุกคนต้องทำทำงานมากนะครับ
ก็ขอฝากเรื่องนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ

ค่ะคือต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผีกะคือแค่ชื่อเรื่องค่ะ
ก็มีความแปลกแล้วเพราะว่าอย่างตัวหนูเองเนี่ยไม่เคยได้ยินคำว่าผีกะมาก่อนเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีความน่าสนใจแน่นอนค่ะ

ครับ ก็เขาก็พูดกันไปหมดแล้วกันผมก็ขอร้องกันตรงๆเลยกันนะครับ ครับ
ก็จริงๆสนุกมากครับ ก็ไปดูกันนะครับ ถือว่าผมขอนะครับ
ขอล่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะแล้วก็ติดตามสำหรับละครเรื่องผีกะ
ซึ่งจะออกอากาศวันแรกก็คือวันเสาร์นี้ ถูกไหมวันเสาร์นี้แล้วนะคะถูกต้อง

นะคะวันนี้ขอบคุณน้องๆนักแสดงมากๆนะคะ ครับ นี่เลยแหม